ต่อกันที่การแข่งขันกอล์ฟกันบ้างครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณกัญจนัทศรีวิบูรณ์ครับ

ส่วนทางด้านโปรแหวนพรอนงเพชรล้ำโปรมือหนึ่งของไทย
ทำผลงานได้ดีนับตั้งแต่ลงแข่งขันในรายการนี้
พัทยาโอคอร์สพาร์ เจ็ดสิบสอง จังหวัดชลบุรี

โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำมือสามสิบเก้าของโลก
เป็นโปรสาวไทยที่ยังคงทำผลงานได้ดีที่สุด
วันสุดท้ายเก็บเพิ่ม ห้า อันเดอร์ จากการทำ หนึ่ง อีเกิล
เบอร์ดี้ สกอร์รวม เจ็ด อันเดอร์ จบอันดับ สิบสอง
ที่สุดของแหวนที่เล่นที่นี่เลย แล้วก็ อาทิตย์นี้น่าจะเป็น ผลงานที่ดีที่สุดที่แหวนเคยเล่นมาในที่นี่อะค่ะ ก็วันนี้ตรงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ แต่จริงๆอยากติด top สิบให้ได้ในรายการนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้ค่ะ ส่วนโปรรายอื่นๆที่น่าสนใจ
ปภังกร ธวัฒนกิจ นักกอล์ฟสมัครเล่น จบ สอง โอเวอร์ อันดับ สี่สิบสอง ร่วม
สองพี่น้องโมริยาและเอลียาจุฑานุกาลจบ สาม โอเวอร์ อันดับ สี่สิบแปด ร่วม
ผู้นำรอบที่ สาม วันนี้ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ประคองตัวเก็บเพิ่ม สี่ อันเดอร์ จากการทำ หนึ่ง อีเกิล สาม เบอร์ดี้
เสียโบกี้เดียว สกอร์รวม ยี่สิบ อันเดอร์
คว้าแชมป์ไปครอง และกลายเป็นนักกอล์ฟจากสหรัฐอเมริกาคนแรก
ที่คว้าแชมป์รายการนี้ ฉลองครบรอบ สิบ ปี
โดยชนะชอนอินจีโปรอันดับสิบของโลกจากเกาหลีใต้
ที่วันนี้ทำเพิ่ม สอง อันเดอร์ถึง หก สโตรก
ส่วนเอมี่หยางแชมป์เก่าจบเพียงอันดับสามร่วม

ในการเล่นอาชีพของโปรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
พร้อมรับเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ แปดล้านหกแสนบาท
กัญจนะศรีวิบูลย์รายงานจากจังหวัดชลบุรี